เพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไปบุกตรวจค้น
ตามสถานที่ที่ระบุเอาไว้ข้างฉลาก

ตำรวจบุกไปตรวจค้นสถานที่ในจังหวัดนนทบุรี

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ

คุณผู้ชมครับปฏิบัติการตรวจค้นบ้านพักหรือโรงงานเครือข่าย
ด้านล่างคือภาพสดณขณะนี้นะครับ

ขณะนี้พลตำรวจตรีอังกูลคล้ายครึง
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนของคดีนี้
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออย.
ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ในเลขที่ห้าสิบห้าทับหนึ่งสาม
ถนนกาญจนาพิเศษอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

ทำให้ตำรวจนั้นต้องนำกำลังเข้ามาตรวจค้น
แท้จริงแล้วบริษัทนี้มีรูปแบบของการจัดตั้งเป็นโรงงาน
ผลิตเครื่องสำอางหรืออาหารเสริมหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมครับกับการเข้ามาตรวจค้นในวันนี้สภาพของสถานที่ที่ถูกระบุว่า
ใช้เป็นสถานที่ที่ผลิตสินค้านั้น
ไม่มีสภาพของโรงงานในการผลิตแต่อย่างใดนะครับ
เป็นเพียงบ้านพักธรรมดาธรรมดาในหมู่บ้านพักษรแปดย่านบางใหญ่เท่านั้น
ไม่มีเครื่องจักรหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่บ่งบอก
ว่าเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางหรืออาหารเสริมแต่อย่างใด
ซึ่งจากการที่สอบถามคนภายในหมู่บ้านก็บอกนะครับว่า
ในบ้านหลังนี้นั้นอยู่กันหลายคนและส่วนตัวนั้นไม่รู้จักบริษัทในเครือเมจิกสกินแต่อย่างใดนะครับ
ว่าเหตุผลหลักในการเข้าตรวจค้นนี้ทำไมถึงมาตรวจค้นในบ้านพักแบบนี้ครับท่านครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เข้าไปตรวจค้นนะครับ
ที่ ที่ที่ที่ที่บริษัทเขาที่ที่สมุทรสาครนะครับที่กระทุ่มแบน
ท่านได้ ท่านได้แจ้งว่านะครับว่าบริษัทนี้ได้มาจดแจ้ง
ว่าที่นี่เป็นโรงงานนะครับที่นี่เป็นบริษัทนะครับ
ฉะนั้นการจดแจ้งลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ถ้าเราเข้ามาแล้วเราตรวจพบว่าการจดแจ้งนั้นเป็นการจดแจ้งที่ผิด
แต่ความเป็นจริงนะครับท่านก็จะเพิกถอนนะครับ
ในเรื่องของสินค้านะครับที่มีนะครับ
ที่มีหรือที่ได้ทำหรือที่ได้ประกาศไปนะครับ
ก็จะมีการเพิ่มการเพิกถอนสินค้าต่างนะครับ
จากการที่พูดคุยกับคนในบ้านเนี่ยเขาให้การว่ายังไงบ้างครับท่านครับ
จากการพูดคุยกับทางในบ้านเนี่ยก็ทราบว่าทราบว่าขณะนี้เนี่ย

บอกว่ามีคนเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บ้านนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วจากการที่เราตรวจพบเนี่ยเราก็ตรวจพบเอกสาร
นะครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ไปตรวจที่นนทบุรีอีกแล้วหลังจากที่ทยอยตรวจกันหลายพื้นที่เหลือเกิน
ไม่ว่าที่ปฐุมธานีที่สมุทรสาคร
ตอนนี้สัญญาณกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับไปติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ที่นี่แหละที่นี่แหละเป็นบริษัทเป็นเป็นโรงงาน
ตามที่เขาที่เขาบอกแต่ว่าไม่พบอะไรเลยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่พบอะไรเลยไม่พบลักษณะของการจัดตั้งเป็นโรงงานนะครับ
ซึ่งภายในเนี่ยก็จะภายในนะครับภายในคุณผู้ชมครับ
เห็นนะครับว่าไม่มีโรงงานหรือว่าเครื่องจักรแต่อย่างใดแต่พบว่าในมือเนี่ยเป็นตาประทับของบีสกินอย่างที่ตำรวจเขาเอามาให้ดูณขณะนี้นะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนั้น
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ข่าวค่ำของวันนี้
ซึ่งณขณะนี้ปฏิบัติการของตำรวจยังคงดำเนินต่อไปเรื่อย
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงจะสามารถตรวจค้นแล้วเสร็จนะครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ภูริพัฒน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการไล่ไล่ตามแหละ
ต้องบอกว่าไล่ตามฉลากไปดูตามสถานที่ตรวจให้ครบ
เพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานประกอบสำนวน

เรื่องของดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์นี่ก็
คน เรื่องใหญ่นะนี่ล็อตแรกนะ เพราะรวมแล้วรู้สึกว่า ห้าสิบหก รายชื่อ
แต่ทีนี้เรื่องโรงงานนะครับไปคราวนี้ไม่เจออะไรอีก

เมื่อวานไปสมุทรสาครก็เจอผลิตภัณฑ์ต่างเจอเครื่องจักร
แต่ว่าเขียนป้ายปิดไว้ชำรุดเตรียมที่จะทำลายทิ้ง

ข้างกล่องข้างซองว่าผลิตที่ไหนอีก
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจกองปราบด้วยนะครับ